ช่วงนี้ไทยก็อยู่ในช่วงของการเลือกตั้งสอสอนะฮะ
ก็ทางกรกตก็เน้นย้ำพักการเมืองนักการเมืองนะครับ
ที่จะลงเลือกตั้งว่าการหาเสียงเนี่ยมันก็มีกรอบอยู่นะ
ทั้งแผ่นป้ายหาเสียงทั่วไปหรือว่าทางโซช่งโซเชียลพวกนี้

ใช่ชัดเจนเดี๋ยวนี้ป้ายหาเสียงก็กำหนดขนาดชัดเจน
แล้วก็กำหนดสถานที่ในการติดป้ายหาเสียงชัดเจนด้วย
เลยนะผมมีเฟซบุ๊คชื่อนี้
อาจจะโพสต์วันนี้ได้โพสต์เรื่องอะไรยังไงไว้
งั้นเดี๋ยวไปโจมตีกันหรือว่าถูกคนอื่นใส่ร้ายกล่าวหา
เดี๋ยวจะยุ่งนะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
น้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสชวันนี้
ก็ยังไม่ขอตอบคำถามนักข่าวเรื่องอนาคตทางการเมือง
ว่าจะไปอยู่ในบัญชีรายชื่อนายรัฐมนตรีของพักการเมืองไหนหรือไม่นะครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ท่านไปในงานวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร
ครบรอบปีที่หกสิบเอ็ดที่โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกเนี่ย
ท่านก็ได้ย้ำให้เหล่าทัพเป็นที่พึ่งของประชาชน
นำพาประเทศไปสู่ความสงบ
รักษามรดกของพระองค์ท่าน ไว้ด้วยชีวิต
พลเอกประยุทธ์ท่านก็อดีตนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเหมือนกัน

นี่เป็นบรรยากาศกล่าวนำคำปฏิญาณของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ระหว่างเป็นประธานงานวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบรอบปีที่ หกสิบเอ็ด
โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายก
นะครับพร้อมกับมอบโอวาสให้ผู้ที่อยู่ในผู้ที่อยู่ในและนอกราชการ
ช่วยกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสันติ

และศักดิ์ศรีความภูมิใจในการเป็นทหารตำรวจ
ทำให้ประชาชนเห็นว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนได้
จากนั้นก็ได้มอบรางวัลให้กับสิทธิ์เก่า
ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่ง
และรางวัลเกียรติยศจากดาวโดยการคัดสรรนะครับ
ก็นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์กันนะฮะ
ก็คือเรื่องเดิมแหละครับที่อยากจะถามก็
คือความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง

ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ตอบเพียงสั้นบอกว่า

นายอุตมะสวนายนในฐานะหัวหน้าพักนะคะ
ก็พูดถึงกระบวนการในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะแต่ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่ถึงจุดที่ต้องไปทาบทามใคร
เพราะว่ายังมีเวลาจนถึงแปดกุมภาพันธ์ อืม

พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตก็บอกว่า
วันรับสมัครผู้สมัครสอสอทุกคนต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน
รวมถึงยื่นแบบภาษีบุคคลธรรมดาย้อนหลังสามปีด้วยนะคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
งั้นปีหกหนึ่งนี้ต้องก็ต้องยื่นแล้วสิ ต้องยื่นค่ะ
ก่อนวันไปสมัครต้องเสียต้องยื่นเสียภาษีให้เรียบร้อย ต้นปีเขาก็เริ่มได้แล้วเลยไง

สมัครทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการหาเสียง
ตอนนี้ยังสามารถแจ้งต่อกรกตได้
ว่าจะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างไรบ้าง

ใช้ชื่ออะไรรูปภาพอะไรป้องกันการใช้บัญชีปลอมด้วย

อาจจะต้องทำอะไรหลายอย่างที่เคลื่อนไหว

เก็บบินเรื่องค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเท่านั้นเอง

อย่างอื่นก็ถ้าเกิดการหาเสียงไม่ผิดกฎหมาย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับนะครับมัน
มันเป็นรูปแบบอิสระในการหาเสียงอยู่แล้ว
แต่อยู่ในขอบเขตกฎหมายเท่านั้นเอง

ก็คือทำให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง

ส่วนบรรยากาศของประเทศไทยหลัง

เฉพาะตลาดทุนอย่างตลาดหลักทรัพย์เนี่ย

วันนี้นายภัยบูลนรินทรางกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
กล่าวถึงสถานการณ์ภายหลังการเลือกตั้งนะครับว่า
ถ้าการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนก็แล้วแต่
เชื่อว่าไม่มีความกังวลอะไรมากไปกว่าการที่รัฐบาลใหม่จะไม่มีเสถียรภาพ
โดยทางตลาดทุนไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลจะเป็นชุดเก่าชุดใหม่อะไรยังไงก็ได้
ขอให้นโยบายที่จะออกมาสร้างความเชื่อมั่นและทำได้จริงและเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ